ว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อ

เรื่องของหวยกันต่อเลยนะฮะ
พูดถึงใกล้วันที่ลอตเตอรี่จะออกแล้วนะครับ
ดังนั้นเราก็มีเรื่องของข่าวแปลกข่าวความเชื่อให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ชาวบ้านจำนวนมากไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียน

ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่ระยอง
ชาวบ้านพากันไปขอโชคขอลาบจากกบขาเป๋

โอ้โหมารูปเอาน้ำมารดหน่อย
มีคนเคยมาขอแล้วก็ถูกรางวัลสองงวดซ้อนแล้วนะครับ
บตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้ในบ่อปลาบ้านเล็กที่ สิบเก้าทับสาม หมู่หนึ่ง
ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
แค่บอกบ้านเล็กที่หลายคนก็จดไว้เรียบร้อยแล้ว

อยู่ริมถนนสายวัดสมบูรณ์เขาคอก
ซึ่งเจ้าของคือนางรัฐาวิเชียนวัดอายุ ห้าสิบหก ปี
แค่บอกอายุหลายคนก็จดไว้เรียบร้อยแล้ว
ตัวเลขที่เกี่ยวข้องจะถึงศูนย์ถึงเก้าแล้วนะคะเนี่ย

เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเห็นกบตัวนี้โดยบังเอิญ
ลักษณะเขาคล้ายกับการบาดเจ็บที่ขา

คาดว่าน่าจะหลุดมาจากตลาดนัดใกล้บ้าน
เธอก็เลยตัดสินใจเลี้ยงดูเจ้ากบตัวนี้ไว้นะฮะ
ต่อมาเมื่อเพื่อนบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอเลขเด็ด
เพราะว่ากบตัวนี้มีลักษณะคือคุณเนี่ย
เขาเชื่องไม่ไปไหนเลย
ปกติกบถ้าเรายื่นมือเข้าไปเขาก็กระ

แต่ตัวนี้นอกจากเชื่องแล้วแล้วเขากระโดดไม่ได้
เพราะเขาเหมือนบาดเจ็บที่ขาใช่ไหม
แต่เขาอยู่นิ่งให้รูปตัวได้เลย
ชาวบ้านก็เลยมาที่บ้านแห่งนี้นะครับ
และก็มารูปเนื้อรูปตัวเจ้ากบมาขอโชคขอลาบ
สุดท้ายถูกรางวัลเลขท้ายกันเป็นแถวเลย
แถมยังถูกรางวัลติดต่อกันสองงวด
แต่หลังจากนั้นกบตัวนี้ก็มักจะหลบซ่อนตัว

แต่ช่วงนี้ที่คนเข้าไปที่บ้านของคุณรัฐาอีก
เพราะว่าน้องกบเขาโผล่มาให้เห็นอีกแล้ว
อ่าเขาโผล่เนอะ
แต่โผล่มาทีไรโอ้โหได้ดีทุกทีได้เรื่องทุกทีเลยนะฮะ
โผล่มาแบบนี้ชาวบ้านก็เลยแห่มาขอเลขเด็ดกันอีกครั้ง
หวังจะโชคดีเหมือนสองงวดที่ผ่านมา

ส่วนที่บริเวณวัดบึงสามบึงวัดสามบึงเจริญธรรมที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ
มีชาวบ้านจำนวนมากพากันไปส่องหาเลขเด็ด
แล้วก็ไหว้ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทองอายุหลายร้อยปี
ซึ่งก่อนหน้านี้มีผู้โชคดีหลายรายถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวและสองตัว
จึงนำชุดไทยและก็นางรำมาถวายเจ้าแม่เพื่อแก้บนอีกด้วยนะครับ
โดยนางแสวงบุตรดีชาวอำเภอตะพานหินบอกว่า
งวดที่แล้วได้มาขอเลขเด็ดเพื่อนำไปเสี่ยงโชค
แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัว
จึงนำของมาเส้นไหว้เจ้าแม่ตะเคียนครับ
ให้มาให้เพราะถูกเลขท้ายสามตัว
งวดที่ผ่านมาเนี่ยห้าห้าเก้าก็ถูก

ก็เลยซื้อมาถวายแล้วก็มีนางลำด้วย
ก็เอามาถวายแล้วเมื่อวาน
ส่วนที่วังนาคินคำชโนธบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วงนะฮะ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีแน่นอนล่ะครับ

แต่ว่าก็มีกลุ่มจิตอาสาและก็นักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีนะ
ช่วยกันนำต้นกล้าของต้นชะโนธที่เกิดภายในเกาะคำชโนธ
รวม สองร้อย ต้นมาอนุบาลในกระถาง แล้วก็ต้องใช้เวลาดูแลประมาณ สาม ปี
จึงจะนำต้นชะโนธเหล่านี้กลับมาปลูกเพิ่ม

หลังจากน้ำท่วมเกาะคำชโนธเมื่อปีที่ผ่านมา
พอน้ำท่วมต้นชะโนธก็หายไปเยอะเหมือนกันล้มไปเยอะเหมือนกัน
ทีนี้ก็ต้องมีการปลูกใหม่เพราะว่าถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของคำชโนธนะครับ
ด้านของนายพงศักดิ์ศรีชนะกำนันตำบลบ้านม่วงบอกว่า
ช่วงนี้ต้องขออภัยนักท่องเที่ยวที่มาไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธ
โดยเฉพาะผู้ที่มาขอเลขเด็ดบริเวณรอบต้นมะเดือยักษ์ที่อาจจะไม่ได้รับความสะดวกมากนัก
เพราะว่าจะต้องมีการปรับปรุงทางเดิน
ซึ่งจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนถึงช่วงเทศกาลสงกรานปีนี้
ซึ่งเชื่อว่าคนจะมากันเยอะมากราบไหว้ขอพรในช่วงปีใหม่ไทยกันเยอะด้วยนะครับ